มาต่อกันที่เรื่องน่ารักอีกเรื่องในวงการบันเทิงกันหน่อยค่ะ
อย่างพี่เปิ้ลนาคอนนี่นะคะบอกเลยว่าคนนี้เป็นคนจริงใจนะ

เปิ้ลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ติดตามเรื่องราวของคุณแตงโมนิดามาโดยตลอดค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้ค่ะพี่เปิ้ลเขาก็ออกมาเปิดเผยเรื่องราวดีที่ทำร่วมกันกับคุณเบิร์ต

ที่นั่งชูเสื้อโชว์เสื้อกันอยู่นี่นะคุณผู้ชม
ภาพนี้ค่ะก็พี่เปิ้ลเขาโพสต์ผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งครอบครัวสี่อเลย
หนึ่งในนั้นค่ะมีคุณเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมร่วมอยู่ด้วยนะคะ
แล้วก็เขียนบรรยายบอกว่าเพื่อนน้องแมวจรจัดที่รักของพี่โม
เสาร์นี้เตรียมร้องเมียวพร้อมกันเลยกับโปรเจกต์โมเหมียวนั่นเองค่ะ
เขาทำเสื้อยืดลายน่ารักนะคะ
หารายได้เพื่อน้องเหมียวจรจัดทั่วประเทศค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งงานนี้ค่ะพี่เปิ้ลนาคอนบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
จริงแล้วนี่นะคือแม่จูนนี่นะเขารู้จักแล้วก็สนิทกับคุณแตงโมมานานแล้ว
ก็รู้เลยว่าคุณแตงโมนี่นะเป็นธาตุแมวตัวจริง
ก็เลยคิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาติดต่อไปทางแฟนของคุณตังโม
ก็คุณเบิร์ตรับหน้าที่เป็นคนออกแบบลายเสื้อให้ด้วยค่ะ
แล้วก็เชื่อเหลือเกินนะว่าคุณแตงโมเนี่ยถ้ารับรู้ได้
คงจะมองลงมาจากบนฟ้าด้วยรอยยิ้มหนังแน่นอนนะคะพี่เปิ้ลบอกแบบนี้ค่ะ
สิ่งแรกที่ต้องคิดถึงนั้นก็ต้องบอกบอกจูนถ้าจูนอยากทำนะ
ต้องเบิร์ตเลย ต้องเบิร์ตเพราะว่าเบิร์ตเป็นคนเดียวที่ที่ รู้จัก เจ้าแมวของโมที่เหลืออยู่ทั้งหมด
คือเบิร์ตเนี่ยตอนนี้เขาอย่างที่บอกนะเขาเป็นคนนิสัยแบบนี้เขาไม่ค่อยชอบออกสื่อ
แล้วก็จะเขินจะขี้อายแต่คอนเซ็ปต์แบบนี้เบิร์ตแบบพี่เต็มที่เลย
แล้วก็เดี๋ยวพี่เปิ้ลก็เลยให้เบิร์ตเนี่ยเป็นคนที่ดูแลดูแลเรื่อง production ทั้งหมด
แล้วเมิร์ดเขาก็ happy มากนะที่จะได้ทำโปรเจกต์นี้ครับโปเปียว
อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงคืออย่างนี้เขายังไม่ได้ขายไงเขาเลยเก็บอุบไลน์ไว้ก่อน
คุณผู้ชมเพราะว่าใครที่อยากจะได้เสื้อเนี่ยพี่เปิ้ลบอกว่า
จะเริ่มไลฟ์ขายทางเพจแม่จูนขายส่งในวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงตรงค่ะ
ซึ่งทางคุณเบิร์ตก็จะมาร่วมไลฟ์ขายเองด้วยนะคะ
ถือเป็นการออกสื่อครั้งแรกแล้วก็อาจจะมีการเปิดเผยความในใจอะไรหลายอย่างอีกด้วยนั่นเองนะคะ
ใครที่รักน้องเหมียวเป็นธาตุแมวต่างก็อย่าลืมอุดหนุนเสื้อฝีมือของคุณเบิร์ตกันด้วยนะคะ
พรุ่งนี้วันเสาร์ดูบันเทิงไทยรัฐเสร็จก็ดูไลฟ์สดต่อเลย ถูกต้องแล้วค่ะ